นี้ยัง เมื่อกี้ยังใส่สูตรอยู่เลย
อ้าวก็เห็นคุณพูดถึงตรุษจงตรุษจีน
คือกะเปลี่ยนเสื้อกลางอากาศ ใช่ฮะ

คือผู้หญิงเปลี่ยนยากไงเปลี่ยนกลางอากาศยากผมมาเปลี่ยนง่าย
ก็เลยใส่มาเพื่อจะรับความเห็ง เห็งตรุษจีนนะซินเจียอยู่อีซินหัวใช้
เพราะว่าตอนนี้ไปไหนหลายคนก็ถ้าไม่แต่งสีทองโทนเหลืองแบบนี้
ก็แต่งสีแดง เพื่อความเป็น มงคลแบบ นี้ สีดำเนี่ยไม่แต่งกันแล้วช่วงนี้ เออนะครับลายสวยเห็นไหมล่ะ ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักน่ารักของชุดจีน สี แดงใช่ ค่ะ ต้องใส่ผ้าใหม่เสื้อใหม่ด้วย
กันบ้าง ใครจะแต่งคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันนะนี่ ค่ะ ว้าว เบ บี น่า รัก อะ อาหมวยอา ตีอาตีน้อย อาหมวยน้อยเนี่ยดูสิอาห มวยคนนี้แต่งเต็มเลย น่ารักไหมล่ะคุณ เขาแต่งเป็นประจำในช่วงเทศกาลนะที่โอ้โ หแต่งเต็มเลย น่ารัก ค่ะค่ะ
โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาจังหวัดชมบุรี
นะครับก็จัดกิจกรรมซินเจียอยู่อีซินนิฮดชัยนะฮะ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีหมูทอง

ด้วยการที่จะสวมชุดจีนสีแดงสดใสให้กับเด็กทารกแรกคลอด
นำมาส่งมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกโหยจับลูกมาถ่ายรูปนะ

เป็นของขวัญนั้นล้ำค่าเลยนะในช่วงตรุษจีนนี้เลย

เป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณพ่อคุณแม่
โดยหนูน้อยทั้งชายหญิงที่คลอดในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้ากุมภาพันธ์นี้
ก็จะได้แต่งชุดแดงเป็นมงคลกันทุกคนเลยนะครับ
โดยทุกเทศกาลทางโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
ก็จะสวมใส่เสื้อผ้าที่เข้ากับเทศกาล
ก่อนจะนำหนูน้อยมาส่งให้กับพ่อแม่
จำได้ไหมตอนที่ฟุตบอลโลกเขาก็ใส่เป็นเสื้อทีมฟุตบอล
ตอนประมาณสงกรานก็ใส่ชุดไทย
ไทยลายดอกพอปีใหม่ก็ใส่ชุดเป็นซันต้า

ฮาโลวีนไม่ใส่ เทศกาลอื่นใส่ได้นะครับก็นี่แหละครับ
ก็สร้างความประทับใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากเลย
นี่คุณผู้ชมชื่นชอบกันมาก
แล้วก็ชอบคุณบุ๊กใส่ชุดแดง